ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาแล้วนะครับ
มีเหตุการณ์สำคัญในวงการกีฬาเกิดขึ้นมากมาย
วันนี้เรื่องรอบขอบสนามรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามครับ

ปรากฏการณ์กีฬาไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลากหลายรสชาติหลากหลายเรื่องราว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีประมวลเหตุการณ์สำคัญมาให้คุณผู้ชมได้รับชม
เริ่มจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
หลังจากที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่
ก็เปลี่ยนโครงสร้างการบริหารงาน
ทั้งฟุตบอลลีกและฟุตบอลทีมชาติไทย
ซึ่งแม้ในปีแรกในยุคของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

แต่ก็ยังเห็นความสำเร็จเป็นรูปธรรมจากผลงานของทีมชาติไทยชุดใหญ่
ที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนคลับสมัยที่ ห้า มาครองได้สำเร็จ
ข้ามมาที่ปัญหาของสมาคมกีฬาเทนนิส
ภายหลังจากที่นายกิจสมบัติเอื้อมมงคล
ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมแทนที่ของนายสุวัสดิลิปตะพันลบ

ก่อนจะเกิดความขัดแย้งถึงความไม่ชอบมาพากลและระเบียบวิธีการเลือกตั้ง
จนเป็นปมยาวนานกว่า เก้า เดือน
ก่อนที่นายกิจสมบัติจะตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเพื่อเปิดทางให้การเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้น
ที่เขาจะได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งอีกครั้ง
สรุปสุดท้ายทางสมาคมได้เชิญนายสุวัฒน์เข้ามารับตำแหน่งนายกสมาคมกิตติมศักดิ์
พร้อมผสานทีมงานจากกลุ่มเก่าและกลุ่มใหม่
ทำให้ปมความขัดแย้งสิ้นสุดลง
ระยะเวลา สิบห้า ปีบนเส้นทางการคุมทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร
สิ้นสุดลงหลังจากศึกวอเล็กบอลเวิลด์กรังปรีไฟนอลที่ประเทศไทย
ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่และทำให้แฟนชาวไทยกังวลไม่น้อยถึงอนาคต
ชออสพาทีมชาติไทยเป็นแชมป์เอเชียสองสมัยในปี สองพันเก้า และ สองพันสิบ
ปลุกปั้นนักกีฬาหน้าใหม่ประดับวงการเป็นจำนวนมาก
ซึ่งหลังจากนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลจะเข้ามารับงานคุมทีมอย่างเต็มตัว
เจ้าคุณทงชัยหรือพระพรมมังคลาจารย์
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวรวิหาร เป็นบุคคลที่แฟนกีฬาชาวไทยรู้จักเป็นอย่างดี
หลังปรากฏภาพเดินทางไปให้พรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้
ก่อนที่ทีมจิ้งจอกสยามจะผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดอย่างพลิกความคาดหมาย
จากนั้นจึงเกิดกระแสเจ้าคุณธงชัยฟีเวอร์ โดยเฉพาะผ้ายันเลสเตอร์ ที่ได้รับความนิยมจากแฟนกีฬา และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สมาคมกีฬาทั่วไปและผู้สนใจ นิมนต์ให้เจ้าคุณธงชัยให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นอีกปีที่นักกีฬาไทยทำผลงานได้โดดเด่นบนเวทีโลก
น้องเมรัชนกอินทนนท์กับการคว้าแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์สามรายการติดต่อกันในเดือนเมษายนพัง
ขึ้นอันดับหนึ่งของโลกในช่วงเวลานั้น หรือผลงานของทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิกที่กวาดมา สอง เหรียญทอง สอง เหรียญเงินและ สอง เหรียญทองแดง จบอันดับที่ สามสิบห้า ในตารางเหรียญรวม ทั้งหมดคือข่าวเด่นในรอบปีที่ผ่านมา จากนี้ในปี สองพัน
รวมติดตามทิศทางของวงการกีฬาไทยที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน